น้องพลอยผู้หญิงวัยยี่สิบปีหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
แม่ร้อนใจมากเพราะชาวบ้านเห็นว่ามีผู้ชายสามคนมาพาตัวน้องผู้หญิงคนนี้ไป
ก่อนหายไปมีผู้ชายคนหนึ่งพยายามวีดีโอคอลมาหาแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
แม่ของผู้หญิงคนนี้บอกว่าลูกเธอถูกลักพาตัวไปนะฮะก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพราะว่าลูกชื่อว่าน้องพลอยถูกชายสามคนนะฮะเหมารถสามล้อมารับไป
จากข้างโรงเรียนท้ายหมู่บ้านของตำบลโพนทรายอำเภอเมืองมุกดาหาร
ตั้งแต่เช้าของวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเป็นจุดที่ชาวบ้านเห็น
แล้วก็รีบไปบอกญาติว่ามีคนพาตัวน้องขึ้นไปแล้วก็ตอนนี้ยังไร้วิแววอยู่นะครับ
แม่ของน้องเนี่ยชื่อว่ามรันดรบอกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสังเกต
จนกระทั่งวันที่หนึ่งวันที่เกิดเหตุมีสายเข้าเข้ามาตอนหกโมงเช้าแต่ลูกไม่ได้รับ
ตัวเธอเองสงสัยก็โทรกลับไปเพราะสงสัยว่าใครโทรมาหาลูกแต่เช้า
แต่โทรไปแล้วก็ไม่มีคนรับก็เลยคิดว่าเบอร์นั่นแหละน่าจะเป็นคนที่มาหลอกลูกสาวไป
ตอนนี้ไปสอบถามเพื่อนบ้านนะฮะก็มีการพูดคุยกันก็
พอจะทราบข้อมูลว่าคนที่พาไปเป็นผู้ชายสามคนอายุประมาณสามสิบปี
เหมารถสามล้อเครื่องมารับลูกสาวไป
แล้วก็เป็นคนใส่เสื้อกั๊กสีส้มอะไรแบบนี้นะครับ
แม่ก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมากเกรงว่าจะได้รับอันตราย

ว่าใครพาลูกไปเอาลูกกลับมาคืนด้วย
คุณผู้ชมถ้าทราบบ่อแสเห็นผู้หญิงตามลักษณะที่ปรากฏในภาพตอนนี้
ตอนหายไปใส่เสื้อคลุมสีเทาดำสกรีมรูปการ์ตูนสีแดงด้านหลัง
กางเกงขายาวสีดำสกรีนภาษาอังกฤษตรงขากางเกง
รองเท้าสีส้มให้โทรแจ้งได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอ
เบอร์ของแม่เขาทั้งสองเบอร์นี้และเบอร์ของญาติด้วย
หรือว่าโทรไปได้ที่ตำรวจในทองที่ที่จังหวัดมุกดาหารก็ได้นะครับ